เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กหนุ่มวัยยี่สิบปี

ผมตั้งชื่อให้เลยนี่คลิปแรกโผล่เดี๋ยว
คลิปแรก

ถามหน่อยเห็นไหมว่าเห็นไหมว่าเขาถ่ายอยู่

ก็เห็นหน้าคุณชัดเลยครับผม
อีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปที่ชื่อว่ายึกยักษ์
ยึกยักเงาอะไรมันยึกยักษ์น่ะนะฮะ

เก่ามากเก่าคันตัวปัดยุง
หรืออะไรดี กินข้าวหรืออะไรฮะก็ว่ากันไปนะครับ
ผู้สื่อข่าวลงไปพูดคุยกับผู้โพสต์คลิป
คือนายสืบพงคำเสงอายุ ยี่สิบ ปีก็เล่าว่า

หลังจากที่กำลังรอรถเพื่อกลับห้องพัก
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ปวดท้องเลยเดินเข้าห้องน้ำชายบริเวณชั้นหนึ่ง

จึงบันทึกถ่ายคลิปไว้ได้สามคลิปครับ

คือแบบว่า สักพักนึงได้ยินเสียงคนเข้า
คือเขาเข้าห้องซ้ายมือผม
ก็คือเข้าซ้ายมือผมใช่ไหม
ผมก็เข้าทำธุระอะไรของผมเสร็จแล้วครับ
แล้วทีนี้มันมีเงาอยู่ข้างบนหัว
ผมก็เลยมองขึ้นไปมันมีคนแอบมองนะ
เขาก็เลยลงทีนี้ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องหน้า
แช่ไว้คืออัดวีดีโอเลยตั้งใจอัดเลย
เพราะว่ารู้แล้วว่ามีคนแอบมอง
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเขาจะปีนขึ้นมาดูเราอีกไหม
เขาก็ปีนมาแล้วพอเขาปีนมาเขาเห็นว่าผมอัดวีดีโอใช่ไหมครับ
เขาก็พูดเหมือนว่าเหมือนจะชวนเราอะอ่า
ชวนไปห้องนู้นห้องนี้นะ อ่าอันนี้ผมไม่ได้ดูมองกลับไปดู
คือผมมองในวีดีโอแล้วคือว่าเขาพูดนะ
ทีนี้เขาก็เลยลงไปปุ๊บผมก็เลยอะแล้วถ่ายไว้อีกนะ
ว่าเขาจะขึ้นมาอีกไหมเขาก็ขึ้นมาอีกรอบนึง
แล้วคือเห็นผมยังถ่ายอยู่เขาก็หมอบเขาก็คือลงไปเหมือนเดิม
อ่าแล้วทีนี้เขาก็ไปยืนช่วยตัวเองนะ แล้วแบบว่าเหมือนเขาจงใจให้เราเห็น
เงาว่าเขาช่วยตัวเองอยู่คือผมไปบอกแม่บ้าน
แต่คือแม่บ้านบอกว่าเจอแบบนี้เยอะแล้วอะคือแบบว่าพอได้ยินแบบนี้แบบ
ไม่รู้ว่าเราจะไปแจ้งทำไมในเมื่อก่อนหน้านี้เคยมีคนเจอแล้ว
แต่ว่าทางห้างไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่แหละครับก็ระวังภัยกันไว้นะฮะ
แล้วก็ฝากทางห้างด้วยนะครับในการดูแลความปลอดภัยในห้องน้ำต่าง
นี่ขนาดห้องน้ำชายเองนะยังเจอเลยนะครับ

ห้องน้ำของชายคนนี้กระทำในที่มิดชิดจึงไม่ถือเป็นความผิด
ผมอยากรู้ข้อกฎหมายเหมือนกันผมพยายามหาข้อกฎหมายดู
กฎหมายอาญาความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ย
คือ อยากรู้ว่าการช่วยห้องช่วยตัวเองในห้องน้ำสาธารณะเนี่ย
ผิดไหมหรือมันเป็นที่มิดชิดจริงหรือเปล่า

ช่วยบอกต่อทางไลน์หน้าจอกันมาหน่อย
เพราะว่าในกฎหมายอาญาความผิดเกี่ยวกับเพศ
ก็จะมีหลายมาตราส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการถูกข่มขืน
กระทำชำราวการค้าประเวณี
และอีกมาตราหนึ่งมาตราสองร้อย
การกระทำความผิดแก่ผู้สืบสันดาลสิทธิ์